เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณฝนธนสุนทร
แฟนที่น่ารักทุกคนนะคะขอติดตามทุกท่านเข้าสู่คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
มาเจอกันวันเสาร์แบบนี้ และเป็นวันเสาร์ พี่ทำไมพี่อารมณ์ดีจังเลยอะ ใช่ค่ะ
อารมณ์ดีเหมือนถูกอะไรสักอย่างนึงอะ พี่ถูกเหรอเอาจริงๆ
ไม่ถูกไม่เพราะไม่ได้ซื้ออะไร เพียงแต่ว่าเราดีใจกับคนที่ถูกด้วย
เอาสิเราดีใจกับคนอื่นมาเยอะแล้วอยากดีใจเองบ้างเนี่ย นั่งดู ถ่ายทอดสดมาเมื่อสักครู่เพิ่ง จะจบลง่ไปเลย ทำไมอะ ใช ค่
รางวัลที่หนึ่งตามนี้เลย อ่า
ออด เลขหน้าสามตัวก็ตามนั้นเลขท้ายสองตัวก็เลขท้ายสามตัวก็ตามนั้น
ผมอ่านแค่เลขท้ายสองตัวแล้วกัน

ผมรู้ตัวว่าผมผิดแล้วผิดไม่ธรรมดา

มีมีให้ได้โดนอีกเยอะบอกเลย
มา วันนี้มีอะไรกันบ้าง
เยอะแยะพี่ฝนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลาย

แล้วไปดูเรื่องราวของเราในวันนี้กันดีกว่า
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
โอ้โหที่นี่ดูสิครับพี่ฝน

เพราะสถานที่ที่นี่ไม่ธรรมดา
แล้วเขามีดีอย่างไรต้องติดตาม

วัยรุ่นปะทะเดือดค่ะในผับดังกลางเมืองชายภูมิ
เกิดอะไรขึ้นต้องติดตามค่ะ

วินาทีชีวิตจู่รถคันนี้เกิดหมุนเคว้งคว้างกลางถนน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

คุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกนี้ว่ากันถึงเรื่องของความเชื่อกันหน่อย
ถึงแม้ว่าจะเพิ่งผ่านพ้นกันมาหมาดแบบเมื่อกี้เอง

แต่คนที่เขามีความเชื่อความศรัทธาเขายังมีกันอยู่เยอะ

สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องไปไหนไกลในกรุงเทพ
ฮอตมากแถวเรียบด่วน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเนี่ยชื่อว่าพี่สาว
เขาเรียกว่าพี่สาวแล้วเขาขอโชคขอลาบกันทางออนไลน์
แฟนคลับพี่สาวต้องส่งของบรรดาการไปให้
แบบนี้แล้วเนี่ยในช่วงตอนกลางคืน
แถวเรียบด่วนคุณผู้ชมแถวเรียบด่วนริมถนนประดิษฐ์มนุนธรรม
หรือถนนเรียบด่วนรามอินทาเขตลาดพร้าวกรุงเทพ
เมื่อคืนบรรยากาศอย่างนี้เลย
เป็นยังไงคะ โอ้โหคนมาเพียบ
เนี่ยมาขอพรจากตุ๊กตาไม้ที่อยู่ใต้ต้นโพ
เขาว่ากันว่ามันคือตุ๊กตาไม้ใช่ไหมแต่ผมจะให้ดูอย่างนี้
เขาว่ามันอาจจะเหมือนกับรากไม้ที่โผล่ขึ้นมาหรือเปล่า
แต่ด้วยความที่ว่ามีการตกแต่งด้วย
ค่ะ มีลักษณะเหมือนเป็นศีรษะของคนนะคะ

แล้วก็ห้อยแบบว่าเป็นสร้อยมุกสร้อยมุกค่ะ
โอ้โหคนเชื่อคนศรัทธากันเยอะแล้วดังตรงไหน
ตรงไหนคะ อ่า เล่นค่ะ ดังในติ๊กต๊อก พี่ฝนเล่นติ๊กต๊อกเปล่า
ทาไหลทันไหลสไลด์ไป ก็เจอแต่คลิปของพี่สาว พี่สาว
จริง แล้วมีคนดูผ่านไลฟ์บ้างดูแบบผ่านเป็นคลิปบ้าง
แล้วก็ขอพรในมือถือนั่นแหละแล้วเขาเชื่อว่าสมหวังตามปรารถนา
มาแก้บนกันเพียบเลยพี่ฝน
โอ้โหนี่นี่คือตู้ของพี่สาวนะคะตู้ใส่เครื่องประดับ
ต้องขนาดนั้นแล้วอะ อะไรอะจริงเหรอ
คนที่เขาเชื่อก็คือเจ้าของร้านนั่นแหละ ค่ะ
นายเอกชัยสายสอนเจ้าของร้านอาหารตรงเนี้ยไอ้ด้านหลังเนี่ย
เป็นร้านอาหารนะ เขาบอกว่าเขาถ่ายคลิป อ่าเจ้าของร้าน
แล้วเขาเรียกพี่สาวเนี่ยนะแล้วก็ถ่ายแล้วก็เอาไปลงในแอปพลิเคชัน
ติ๊กต๊อกมีการไลฟ์สดบ้างยอดคนดูตอนแรกนะ
หลักสิบสักพักเป็นหลักร้อยโอ้โหแล้วมันเยอะเยอะขึ้นเรื่อย
พี่ฝน เขาบอกว่าพีคมากในวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา ค่ะค่ะ อ๋
ยังไงคะ คนดูเพียบเลยแล้วเขาบอกว่าเห็น
เห็นเลขมงคลอยู่บนใบหน้าของตุ๊กตาไม้พี่สาวนั่นแหละ
โอ้ทีนี้เขาก็ตามกันนะดิ ไปตามนั้นแล้วยังไง อ่า
ต่อถูกไหมถูกครับเขาเชื่อว่าเขาถูกเพราะว่าพี่สาวมาให้พร
แล้วสิ่งเหล่านี้คืออะไร สิ่งที่คนในเน็ต นั่นแหละ โอ้โห นี่ของ แก้บน
ใช่ครับเขาซื้อมาแก้บนแล้วส่งพัสดุมาให้
คุณคะนี่ไม่ใช่ของแบบนี้นะของแบรนด์เนมนะเนี่ย
โอ้โหไม่ธรรมดาชาอะไรชาอะไรชาอะไร ชาแนล
ชาแนล ผมจะบอกว่าแต่ละยี่ห้อน่ะนะของแพงทั้งนั้น โอ้โห
แล้วส่งของแก้บนพวกนี้มาให้คุณเอกชัยกับลูกน้องในรัฐก็ต้องมาช่วยกันแกะ
นี่คือภาพจริงนะ ถูกเนี่ยตรงเนี้ยเลยอะครับ ต้องช่วยกันแกะถวายพี่สาว
คุณผู้ชมครับโอ้โหบอกเลยว่าเครื่องประดับสำหรับผู้หญิงมันเยอะมาก
และส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสีขาวครับ ไปดูในช่วงเวลานั้นนะฮะ อ๋อ

รอบนี้เยอะมากครับ
ความปังพี่สาวไม่เคยแผ่วลงจริงครับ

รอบแรกกับรอบที่สองนี้ก็ว่าเยอะแล้ว
รอบที่สามนี้เยอะกว่าอีกครับ

พี่สาวคงจะดีใจนะครับที่ทุกคนรักพี่สาวมากมายขนาดนี้
คือเอาจริงนะไปมาผมกลัวว่าร้านอาหารตรงนี้จะไม่เน้นขายอาหารแล้ว
คือพี่อาร์มคะ เขา เน้นเปิด เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ

พี่สาวอยู่เลขที่อะไรยังไง
ก็คือเขามีสถานที่ตรงนี้มันเป็นร้านอาหารครับพี่ฝน
เขาก็เลยส่งมาตามที่อยู่ของร้านอาหารตรงนี้
แล้วเจ้าของร้านเขาก็มาแกะแล้วก็เนี่ยมอบให้กับตุ๊กตาไม้

โอ้โหเขาบอกว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะ
คุณเอกชัยเคยขอให้คนงานตัดต้นโพนี้ตั้งแต่ตอนมันเล็กนะ

แต่คนงานที่จะมาตัดเขาบอกว่าทุกครั้งที่ตัดต้นมงต้นไม้แถวนี้
เขาเห็นเห็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีขาว
หุ่นเนี่ยสวยงามยักษ์นางงาม

ฟังแล้วน่ากลัวแล้วคนที่ตัดต้นไม้ตรงนั้นแหละ

นี่แหละเรื่องราวต่างเนี่ยมันก็กระจอนกระจายไปไกล
เขาเรียกเจ้าแม่ก่อน แต่ด้วยความที่ว่าคนแถวนี้เหมือนกับว่าเขามีเซนส์มั้ง อ่าเรียกเจ้าแม่
เขาบอกว่าอย่าไปเรียกเจ้าแม่ดูแก่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่อยากให้เรียกว่าพี่สาว

ก็เลยเรียกพี่สาวแต่นั้นมาคุณเอกชัยบอกว่าไม่ได้สร้างกระแสเพื่อโปรโมทร้านนะ
บอกเลยมันเป็นเรื่องราวความเชื่อดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมเรียบด่วนเอาจริง
ผมก็ไปบ่อยเพราะบ้านผมอยู่แถวนั้นกลางค่ำกลางคืนไปผมก็ไม่ได้เจอพี่สาวนะ

แล้วน้องสาวยืนกับอิเล็กเคขาเลยใช่ไหมคะ ไอ้ไม่เอาแล้ว ก็ยืนเลี้ยงกันเต็มไปหมดเลย มา
ไปต่อดีกว่าค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องหลอนนะ อันนี้ก็หลอนแบบยังไงต้องพิจารณาดูนะคะ อยู่ที่ อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
จับภาพนาทีที่รถจักรยานเนี่ยเคลื่อนที่เอง เคลื่อนที่เอง
แล้วก็เห็นปรากฏมีร่างเหมือนผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมประบ่าเหมือนยืนดู

เนี่ยกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพแบบว่าโอ้ต้องบอกว่าหลอนมากเลย
นาทีที่รถจักรยานสามล้อของเด็กนะ
เนี่ยเกิดไหลเองได้ตามถนนนะไม่มีใครไปขับนะคะ
อ่าไหลไปแล้วเนี่ยยกล้อด้วยหรือเปล่า
มันไม่ได้ยกล้อพี่ฝนมันไหลไปเฉย
ยังไม่พอนะเนี่ยสังเกตนะบนหลังคาเห็นไหมจะมีลูกศรชี้
จะมีรูปคล้ายคนนะลักษณะเป็นผู้หญิงผมยาวประบ่าสวมชุดสีขาว
ยืนอยู่บนหลังคาบ้าน เออ อะจากนั้นรถจักรยานก็ไหล เออ
ยืนดูอะไรนะ โอ้ยแต่ดูแล้วน่ากลัว
คืออารมณ์เหมือนว่าอยู่โผล่ ใช่อยู่ๆก็โผล่แวบๆออกมาแล้วก็เดินกลับเข้าไป
ยังมี อีกไหม ครับ ต่อ มายังมีอีกนะคะก็คือว่ามีชายหนุ่มที่นอนอยู่ด้านหน้าห้องเห็นไหม เออ
ก็เหมือนจะลุกขึ้นมาเปิดไฟฉายดูส่องแบบว่าเอ๊ะมีอะไรเกิดอะไรขึ้น
เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างล่วง จากเก้าอี้ ใช่ เหมือนมีอะไรแปลกๆเขาก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็ส่องไฟฉาย
แล้วเก้าอี้ที่วางอยู่ด้านข้างนะ ยังไงครับ
ก่อนหน้านี้นะยังไม่มีอะไรส่องดูอ้าวเก้าอี้ ลอยขึ้น ลอยขึ้นได้เฉยเลย เฮ้ยลอยแล้ว
เฮ้ยลอยแล้ว มันโจ๋งครึ่มไปไหมอะ
แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นด้านบน ค่ะด้านบนก็ยังมีมีมีเงาชะโงกดู
มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งมาโผล่ตรงนั้นแล้วทำให้เก้าอี้นี้ลอยขึ้น
ลังงานบางอย่างนะคะแอบมองอยู่หลังจากนั้นเขาก็นอนต่อ
หลังจากที่เก้าอี้หล่นลงมา ก็ยังนอนต่ออยู่นะคะ ครับ
แล้วก็ส่องไฟฉายก็ไม่เห็นอะไร เนี่ยเก้าอี้ลอยขึ้นมาเห็นไหม เออ
แกล้งหรือเปล่าทำเป็นผีหลอกประมาณนั้นนะคะแล้ว
แล้วลอยอยู่ก็ตกลงมาเห็นไหมนั่นนั่น
คนที่นอนอยู่ตกใจ นี่ฝนก็ตกใจนะคะเออ
ตกลงมาอย่างแรงเลยจนผู้ชายคนนี้ตกใจเหมือนกัน
ก็ตื่นขึ้นมาอีกรอบแล้วก็ส่องไฟฉายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไรก็ไปเก็บของอะ
เก็บของเก็บเก้าอี้นะ
แสดงว่าไม่น่าจะมีอะไร แล้วนะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไร
แต่ก็สังเกตดูมาเห็นผู้หญิงอยู่บนหลังคาบ้านอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาแว๊บแล้วก็กลับเข้าไป
แล้วผู้ชายคนนี้ก็กลับไปนอนต่อ ยังกล้านอนอีกเนาะ

เป็นเราเราเปิดอัดหลาดแล้วนะคะ

ขอดูเสือค่ะเสือม้วน

อยู่ก็ม้วนพับแล้วเขาก็พยายามดิ้นดิ้นดิ้นดิ้น
ที่จะแบบออกมาแล้วหลังจากนี้ก็คือ
วิ่งแล้วค่ะโกยและไม่อยู่แล้ว
อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วประมาณนั้นนะคะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่เลยค่ะ

ที่เขาขายผลไม้บริเวณด้านหน้าวัดสะเกด
ตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เขายืนยันว่าคลิปดังกล่าวที่แชร์กันเนี่ยนะ
ดูแล้วนะไม่มีบ้านหลังไหนเหมือนอย่างในคลิปเลย
ไม่มีเลยบริเวณรอบตลาดก็มีแต่ร้านขายของนะคะ
คราวนี้ทีมข่าวเลยก็เลยไปสอบถามอาจารย์ออสบ้าง

อาจารย์ ภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ

แต่ถ้าสังเกตดีจะเห็นว่าในคลิปมีความผิดปกติอย่างหนึ่ง
เราไปดูว่าอาจารย์ออสบอกว่าผิดปกติตรงไหนอะไรยังไง

ฉากที่มาจับโป๊ะได้เนี่ยนะฮะ
ก็น่าจะเป็นตอนที่เสือม้วนเข้าไป
คุมคนที่นอนอยู่บนพื้นนั่นแหละครับ
ซึ่งลักษณะอย่างนี้ถ้าคนตกใจ

แค่กระตุกครั้งแรกนี้ก็หลุดแล้วนะครับ
ก็คือเราต้องตกใจอย่างมากแล้วก็เราก็กระตุกครั้งแรก

ซึ่งตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการตัดต่อที่ เกือบจะใช้ได้นะครับ
อาจารย์ออสแกให้ความเห็นแบบนี้

ลักษณะเหมือนเขาเองเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในแก๊งนี้ด้วยหรือเปล่า

หรือเปล่านะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยนายกเทศมนตรีตำบลหล่มเก่านี่เขาตรวจสอบพิกัดที่ถูกระบุไว้นะ
ยืนยันบอกว่าไม่พบมุมกล้องตามคลิปเช่นกัน
คาดว่าน่าจะเป็นการโหลดคลิปจากที่อื่นมา
หรือว่าในสิ่งที่เราคาดเดานะเพราะว่าตอนนี้ที่กำลังฮิตกัน
ก็คือการทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์มาเพื่อที่จะให้คนนี้แบบสนใจอะไรประมาณเนี้ย

ก็เป็นไปได้แต่เราก็ไม่รู้อีกว่าว่ามันอะไรยังไง
แต่เรื่องความเชื่อเราก็ไม่กล้าไปพูดอะไรแบบนี้นะ

ยังไม่สามารถฟันทงได้แต่ดูแล้วใช้วิจารณญาณ
นะฝนวิ่งตั้งแต่เก้าอี้มันขยับตั้งแต่รถมันวิ่งมาเองแล้วแหละ

เรื่องนี้กันบ้างชื่นชมฮะชาวต่างชาติคนนี้ใจเด็ดจริงนะ
เห็นคนตกน้ำต้องรีบลงไปช่วยเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวน้ำตกครับ

ตกไหลเชี่ยวด้วยนะแล้วก็ทวนน้ำขึ้นไปด้วย
นั่นน่ะเป็นอุปสรรคสำคัญเลยครับ
แต่ชื่นชมทุกคนจริง

อีกคนนึงเสื้อแดงนั้นเขาก็ไหว้เพื่อไปช่วย
แล้วต้องไหว้เพื่อทวนน้ำขึ้นไป

คุณผู้ชมฮะผู้หญิงคนนี้กำลังจะจมน้ำ
เท่าที่เห็นก็พยายามขอความช่วยเหลือแล้วนะ
แต่ด้วยความว่าตะเกียกตะกายจริง
เนี่ยสุดท้ายช่วยเอาไว้ได้ทัน
ชื่นชมนะฮะทั้งผู้ชายคนที่ใส่เสื้อแดงนะ
แล้วก็ชาวต่างชาติเสื้อดำคนนี้นะครับที่ลงไปช่วย
ผู้หญิงคนนี้ฟื้นสติขึ้นมา
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายสามโมงเย็น
เมื่อวานนี้นะฮะที่น้ำตกถ้ำพระ
ในพื้นที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล
ไปถามหน่อยคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละ
ใครครับคุณอำภาอุทัยทอง
คนที่ถ่ายคลิปเรียกเล่นชื่อว่าพี่พา
พี่พาเนี่ยแกเป็นภรรยาของคุณโจโจ้

ป๊าบอกป๊าป๊าคือชายต่าง

เรียกชายคนนั้นที่ชื่อโจโจ้

เรียกสามีเอาป๊าป๊าป๊าป๊าระวังป๊าป๊านั่นแหละ

เขาบอกอย่างนี้ฮะคุณอำภาบอกว่า
วันนั้นเนี่ยครอบครัวรวมสิบคนไปเที่ยวน้ำตก

แล้วตอนนั้นยังไม่ทันได้เล่นน้ำเลย
แต่ตัวสามีนะครับเขาเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง

ชูไม้ชูมือขอความช่วยเหลืออยู่กลางน้ำตก

นี่แหละครับก็เลยป๊าป๊าป๊าโดดลงน้ำเลย
คุณโจโจ้ชาวต่างชาติคนนี้ครับ
รีบกระโดดลงน้ำไปช่วยทันที
ซึ่งตอนนั้นนะฮะก็มีแฟนของผู้หญิง

อีกคนนั่นแหละครับก็ไหว้ไปช่วยด้วยเหมือนกัน

สองแรงฮะสองแรงแข่งขันช่วยกัน
พาตัวผู้หญิงคนที่ประสบเหตุดังกล่าวเนี่ย
ขึ้นมาอยู่บนโขดหิน

พอช่วยได้แล้วเนี่ยฮะทุกคนโล่งใจ
ปรบไม้ปรบมือเป็นกำลังใจ
และขอขอบคุณทั้งสองคนจริง
สาเหตุเขาคาดว่าน่าจะมาจากที่ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย
ลงไปถ่ายรูปแล้วลื่น
อันนี้น่ากลัวนะอันตรายนะ
น้ำตกบางพื้นที่บางจุดถ้าคุณไม่รู้
หรือว่าคุณพลาดท่ามันมีความลื่นอยู่นะ
พอลื่นปุ๊บล้มลงไป
แล้วหัวหรือร่างกายเราไปกระแทกกับหิน

ค่ะอาจจะเป็นเพราะบางช่วงมันจะมีเหมือนกับ
เป็นแบบแบบลุบลงไปอะ

มาขอบคุณขอบคุณนะฮะตัวคุณผู้หญิงนะครับ
แล้วก็ตัวสามีของผู้หญิงที่ประสบเหตุ

ที่เรียกได้ว่าลงมาช่วยเหลือ
ไม่ได้นึกถึงชีวิตของตัวเองเลย
นึกถึงแต่ว่าทำอย่างไรถึงจะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ได้ครับ
โอ้โห น่ารักมากๆ ขอปรบมือนะ
เขาได้สติอยู่ค่ะเพราะว่าเห็นชูมือขึ้นมา
เขาได้สติอยู่แต่แต่เหมือนจะเหมือนจะหมดแรงแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าน้ำตรงนั้นช่วงนั้นมันเป็นน้ำวน
พอแฟนไปถึงไปถึงตรงในน้ำกระโดดลงน้ำ
แฟนยังหาเขาไม่เจอเพราะว่าเขาจมไปอีกแล้ว
จมน้ำไปแล้วแล้วทีนี้เขาก็โผล่ขึ้นมา
แล้วทุกคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็เลยบอกว่าอยู่ตรงนู้นตรงนู้นนะคะ
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้นี่เขาคงตายไปแล้ว
เขาบอกนะเพราะเขาไปหมดแรงไปแล้ว

อันนี้ดีใจที่ช่วยได้นี่ก็ร้องไห้น้ำตา
ค่ะ น้ำตาไหลเลย ดีใจ Ça serait dit, mais. Ah.
อันเนี้ยแว่นตาหายยังไม่ได้ไปทำแว่นตาเลยเนี่ย

โอ้ยโจ โจ้น่ารัก้ มาก เล โอ ย
น่ารักอะคุณโจโจ้คุณน่ารักมากเลยอะ
คือตัวผู้หญิงคนที่ประสบเหตุเขาก็ร้องไห้เนาะ
ขณะเดียวกันพี่คนนี้ชาวต่างชาติคนนี้
เขาก็ร้องไห้ด้วยความดีใจที่ได้ช่วย

แล้วก็ถามคนแถวนั้นว่าเห็นเห็นแว่นของไอไหมแว่นหาย

อันนี้แซวขำนะแต่เรื่องของเรื่องผม
อยากชื่นชมจากใจจริงสำหรับพี่ชาวต่างชาติคนนี้
โอ้โห น่ารักมากเลย
ยังไงก็ระมัดระวังนะคะไปเที่ยวแบบนี้
แล้วก็บางทีก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรตะคิว

เป็นอีกหนึ่งสาเหตุยังไงก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ
ไปดูกันต่อค่ะเป็นเรื่องอีกจนได้นะคะ
ก็คือเมื่อนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์นะคะ
เขาแชร์คลิปนี้เขาบอกว่าถูกแท็กซี่โกงค่ารถ
แล้วแท็กซี่ชักมีดขึ้นมาขู่ด้วย โอ้
แต่แท็กซี่ก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเข้าใจผิด
มันจะยังไงเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ
เห็นเห็นแค่คลิปอย่างนี้เราดูไม่ออกนะว่าใครผิดใครถูกยังไง

คลิปนี้นะคะหญิงนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์

ขณะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันกับคนขับแท็กซี่ของไทยเรานี่แหละ
เนื่องจากคนขับแท็กซี่ทอนเงินไม่ครบ

ว่าอย่างนั้นแถมเธอยังถูกคนขับแท็กซี่คว้ามีดมาข่มขู่ด้วย
หลังคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะก็มีชาวต่างชาติหลายรายเลยนะ
เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเคยเจอเหตุการณ์คล้ายแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
บอกไว้ก่อนนะแท็กซี่ดีก็มีเยอะ
แต่พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นห่วงจริง
ภาพลักษณ์ของแท็กซี่เสียหายอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะดีก็มีไม่ดีก็มี
เพราะฉะนั้นก็พิจารณาด้วยนะคะ
หญิงผู้เสียหายชาวสิงคโปร์วัย สามสิบ ปีเนี่ย
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะที่เขากำลังจะเดินทางจากโรงแรมย่านสุขุมวิทนะ
ไปสนามบินสุวรรณภูมิ ครับ
ทางโรงแรมเขาเรียกแท็กซี่ให้แหละแล้วก็แจ้งว่าไม่กดมิเตอร์

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ต้องตั้งข้อสงสัยนะ
เพราะปกติก็กดมิเตอร์ซะมันจะได้จบ
แต่นี่ทางโรงแรมเรียกแท็กซี่ให้แล้วก็แจ้งว่าไม่มีการกดมิเตอร์
โดยคิดราคาค่าโดยสารอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ
แต่เมื่อเขาอะลองกดดูในแอปว่าเอ๊ะค่าโดยสารมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่

เขาก็เช็คก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทเอง
คือในแอปพลิเคชันมันจะบอกแหละว่าเดิน ทางระยะเท่านี้ ค่ะ
ราคา มันจะควรอยู่ที่เท่าไหร่ ใช่ อะ
เขาก็เลยต่อรองกับแท็กซี่บอกเหลือแค่สี่ร้อยนะ
แท็กซี่ก็โอเคตกลง ไม่ขึ้นทางด่วนนะ อืม

แต่ปรากฏว่า พอแท็กซี่ขับออกไปนี่ขับขึ้นทางด่วนเลย
ก่อนที่จะจอดไหลทางเขาเริ่มรู้สึกแบบว่ารู้สึกกลัวแล้ว
ก็เลยรีบบอกให้แบบว่ารีบขับไปสนามบินนะ

พอถึงสนามบินปุ๊บเขาก็จ่ายแบงค์พันไป จ่ายแบงค์พันต้องทอนเท่าไหร่คะคุณชนะ ครับ ถ้าตกลงที่ สี่ร้
ทอนให้สี่ร้อยบาท อ่าเขาก็เลยถามว่าอ้าวแล้วอีกสองร้อยล่ะ อ้าว อืม
คนขับก็บอกเริ่มมีอารมณ์ แล้วก็ขึ้นเสียงไม่ยอมทอนสองร้อยที่เหลือ อืม
เออ ครับ อ้างว่ามีค่าทางด่วนด้วย ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเขาจ่ายที่สี่ร้อยนะ
แล้วก็ไม่ขึ้นทางด่วนนะ พอเริ่มมีปากเสียงกันขึ้น
คนขับก็ยอมเงินทอนที่เหลือให้ อ้าว
แต่ขณะที่เดินไปที่รถเขาหยิบเอามีดออกมาด้วย
อันนี้ก็ต้องแบ่งประเด็นเลยนะ เขาก็รู้สึกช็อกไงว่า
คือเขาก็แบบอยู่ก็แบบเหมือนหยิบมีดมา
ก่อนที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามบินเขาจะมาดูแล

ล่าสุดก็คือเขาเธอบอกว่าได้รับอีเมลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บอกว่าได้ติดตามตัวคนขับแท็กซี่เนี่ยมาสอบปากคำแล้วเรียบร้อย นะคะ ครับ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นคนขับแท็กซี่เขาบอกว่าเป็นความเข้าใจผิด
คือเขาเข้าใจว่าเขาทอนเงินให้ผู้โดยสารครบแล้ว
แต่ที่จริงอะอันนี้ก็อีกคนละมุมนะ เขาบอกยังขาดอีกร้อยหนึ่ง เออ อืม
ก็เลยทำให้ผู้โดยสารก็เลยมาทวงเงินเขาก็ยอมรับว่าเขาเข้าใจผิด
ถอนเงินให้ลูกค้าผิดส่วนเรื่องมีดน่ะ
เขาบอกว่าพกไว้อย่างนั้นแหละเอาไว้ป้องกันตัว
ครับ อ๋อค่ะไปดูภาพไปดูเสียงค่ะ
อ่าก็ เป็นอย่างนี้ค่ะ อ่านี่ในมุมของแท็กซี่แล้วก็ในมุมของชาวต่างชาติ นั่น คือมุมของแท็กซี่นะ
เพราะฉะนั้น ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้ว

ทางด้านกองตรวจการกรมการขน
ส่งทางบกนะคะ ก็จะได้เรียกคนขับแท็กซี่เนี่ยมาสอบข้อเท็จจริงในวันจันทร์ที่จะถึงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ

ซึ่งหากพบว่าแท็กซี่กระทำผิดจริงก็จะดำเนินการเอาผิดและลงโทษตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบคลาสสิกจริงๆนะกับปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อย คือถ้าเริ่มต้นจากการที่ว่า จริงใจต่อกันนะอย่าง เช่นเรื่องของการกดมิเตอร์ ค่ะ ค่ะ

คือไปเท่าไหร่ก็เท่านั้น หรือถ้าแบบว่าเขาจะต้องเสียค่าคิวที่เขาจะต้องเข้ามา ห้าสิบบาทยี่สิบบาทก็จ่ายให้กันได้ ผลว่ามันไม่น่ามีปัญหา อืมอืม อืม อืม
แต่พอปลดล็อกให้เที่ยวได้กลายเป็นว่ามาตีกันนะ
ฮะ
เอาเลย

แตกอยู่นะ โอ้เหลือ

โอ้โห
เละแน่เลย
เลือดออกเลยนะ จริงเหรอ

โหดูจากในคลิปแล้วก็ต้องอุทานตามคนที่ถ่ายคลิปนั่นแหละ

เนี่ยฮะเป็นเหตุตะลุมบอลชุลมุนกันเลยครับ

เนี่ยฮะ ตีกันอย่างนี้เลยครับ ตีกันแบบแตกกระเจิงอะแล้ว
คลิปนี้เอาไว้เนี่ยแล้วก็บรรยายถึงเหตุการณ์โอ้โหเรียกได้ว่าเลือดอาบเลือดอาบเลยนะ
เหตุการณ์นี้ฮะสรุปให้เลยมีผู้บาดเจ็บสามราย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลชายภูมิเนาะ
เช้าในวันนั้นผู้บาดเจ็บทั้งสามรายก็ออกจากโรงพยาบาล
เพื่อไปแจ้งความที่โรงพักเมืองชายภูมิทันที
เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนั่นแหละครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามผ่านทางโทรศัพท์นะ
กับนายธวัชชัยชำนาญอายุสามสิบหกปี
หนึ่งในผู้บาดเจ็บที่เข้าแจ้งความเจ้าตัวเล่าว่า
คืนวันนั้นตนเองน้องชายและเพื่อนไปเที่ยวสถานบันเทิงดังกล่าว

กำลังดื่มกันได้ที่น้องชายของเขาได้ไปชนแก้ว

ชนแก้วกับหญิงสาวกลุ่มเพื่อนที่อยู่โต๊ะข้างข้างค่ะ
แล้วอยู่ก็มีเหตุการณ์กลุ่มชายชะกันนับสิบคน
เอาขวดมาตีที่ด้านหลังของน้องชาย
ตัวเขาเองเนี่ยคนที่ไปแจ้งความเนี่ยบอกว่าเขาแค่ไปช่วยนะไปห้ามปรามนะ
สุดท้ายถูกรุมทำร้ายตามในคลิปแล้วก็เป็นเหตุชุลมุน

และยืนยันเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ

ผมอะเขาไปรู้จักกับโต๊ะตรงข้างเขาเป็นญาติกัน ครับ ก็ว่าเอาเหมือนถือแก้วครับ
ไปชนเขา ผมไม่ชัวร์ผู้หญิงกลุ่มนั้นที่มาด้วยกันนะครับเขา
เป็นเป็นแฟนกับอีกกลุ่มหนึ่งที่โต๊ะถัดไปหรือเปล่า ครับ
พอหลังจากนั้นนะครับสักพักนึงอาจจะไม่เกินห้า
ครับ ผู้ชายเขาก็เหมือนถือขวดอะมาตีหัวน้องผม ครับ ประมาณนั้นครับ แล้วผมก็เข้าไปแยก ทีนี้ก็รุมมาตุ้มกันครับน่าจะเยอะ อ๋อแล้ว ประมาณยี่สิบแหละ แล้วแล้ว
แล้วที่ใครเอาเก้าอี้ฟาดเป็นของเราหรือของเขาครับ
เก้าอี้เราเราไม่ได้ตอบโต้ครับ
แต่ถ้าฟังจากข้อมูลของผู้บาดเจ็บอย่างเดียว
นั่นก็จะแสดงให้เห็นว่าเขาก็เหมือนไปชนแก้วกับผู้หญิงถูกไหม

อันนี้ก็ไม่ได้ฟันทงว่าจะไปจีบหรือจะอะไรนะ

แต่ด้วยความที่แฟนของตัวผู้หญิงนั้นคงจะเข้าใจแล้วแหละ

ไม่พอใจพาพวกมันลุมกระทืบอย่างนี้หรือเปล่า

อ้าวเนี่ยโอ้แล้วตีกันในผับแล้วปัญหาเกิดยังไงต่อ
เจ้าของผับดำเนินธุรกิจต่อไม่ได้

ตีกันแล้วนักดนตรีก็ได้ผลกระทบด้วยใช่ไหม
เกิดเหตุการณ์แบบนี้นักร้องก็ต้องหยุดร้องด้วย

แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะคะ
คือเขาจะปิดสถานบันเทิงแล้วเราจะไม่ได้ทำการทำงานกันนะ

ใครจะเชื่อ นักร้องลูกทุ่งเสียงไพร้ออย่างนี้ไปร้องเพลงคนยังตีกันเลย
ใจอ่อนนี่แหละค่ะ แต่ก่อนแต่ไร
ไม่เคยใจอ่อนพอ เพลงนี้ขึ้นปั๊บ นี่ เลย นี่เลยพี่อาร์มขึ้น แต่ก่อนแต่ไรพ่วงปังป่องปังอย่างเงี้ยเลยยังไม่ทันได้ร้องเลย เนี่ยจริงอันนี้เรื่องจริงยังไม่ทัน จะจบ เนี่ย ไม่ใช่มันเรื่อง ตลกนะฝากเตือนกัน จริงๆ อย่าตีกันเลยครับมีสติกันนะครับนี่ก็ต้องใช้สติเหมือนกันแม่ค้าไส้อั่วที่เชียงใหม่ กำลังนั่งใช้อุปกรณ์บดเนื้อแต่เคราะห์ร้าย ฟังแล้วเสียวแล้วใช่ไหม มือ ครับเค่ะอายจังไดเจ้า โอ้ย ฟังแล้วก็เสียวเลย อะ ข้าไปในเครื่องบดเนื้อครับ โอ้
อะกู้ภัยต้องมาฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านขี้เหล็กหมู่สี่ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดนะฮะคุณผู้ชมฮะ

นี่นี่คือในบ้านของเธอนะเธอกำลังทำไส้อัวอยู่นะ
ตัวผู้หญิงน่ะเขาต้องนั่งชิดเครื่องบดเนื้อ
เพราะอะไรเธออยู่ไกลไม่ได้แล้ว
มือเธอเผลอเข้าไปครับคุณผู้ชม
ให้ดูผ่านพอนะแล้วอย่างนี้ฮะในช่วงที่มือโดนบดไปแล้วนะ
เคราะห์ดีอย่างหนึ่งที่เพื่อนช่วยดับสวิตช์ไฟไอ้เครื่องนี้ลงได้ทัน
ไม่งั้นมันจะดูดเข้าไปอีกนะ ใช่ มันจะยิ่งดูดมือเข้าไปฮะ ก็จะเข้าไป
ที่โดนเข้าไปเนี่ยก็ระดับนิ้วแล้วนะ

เขาบอกว่าช่วงแรกกู้ชีพแม่โป่งรับแจ้งเหตุนะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุก็เจอสภาพแม่ค้าคนนี้
อายุประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีโอ้โหเรียกได้ว่า ยังเด็กอยู่เลย
แต่ช็อกนะไม่ต้องเอามือปิดปิดตาไว้ไม่ให้มองอะ
เอ้าเจ้าหน้าที่ก็ทำการคัดแยกนะเอาตัวเครื่องเนี่ย
ออกมาจากตัวเครื่องหลักก่อน เอาไอ้ตัวบดนั่นน่ะค่อยๆถอดค่อยๆถอด ค่ะ
เอาออกมาวางก่อนเพื่อจะทำการแยกออกมา
แล้วค่อยเอามือของแม่ค้าคนนั้นออกมาครับคุณผู้ชมฮะ
ถึงแม้ว่าจะปิดเครื่องแล้วก็ตามนะครับ
การที่จะเอามือออกมาได้โอ้โหภาพนี้

ในช่วงที่กำลังมีการต้องตัดทางอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยนะฮะ
เพื่อนของแม่ค้าสาวต้องมาช่วยดูแลกันแบบใกล้ชิดนะ
ให้กำลังใจแล้วก็ปิดตาเธอไว้ไม่งั้นเดี๋ยวช็อกครับ
สุดท้ายครับสามารถนำมือของแม่ค้าสาวคนนี้ออกมาได้สำเร็จ
พบว่าบาดเจ็บนิ้วมือสองนิ้วเนี่ยนะ
บาดเจ็บตรงนั้นนะนิ้วมือสองนิ้วแต่ที่เหลือที่เหลือเนี่ยนิ้วที่เหลืออยู่เนี่ย
ยังรู้สึกตัวดีแล้วก็รีบ ส่งตัวเธอเนี่ยไปยัง โรงพยาบาลดอยสะเก็ด อ๋อ ค่ะ
เพื่อให้แพทย์ทำการรักษาต่อไปถามว่าบาดเจ็บเยอะไหมก็เยอะอยู่
แต่แพทย์บอกว่ายังรักษาได้ ยังรักษาได้โอ้โชคดีนะคะ
ยังไงก็ขอให้หายไวๆนะคะขอให้หายไวๆแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับใคร
หลายคนที่ใช้เครื่องแบบนี้อยู่ ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ ครับ
โดยเฉพาะคุยกับพี่อาร์มก่อนหน้านี้แล้วว่าบางทีแบบว่าทำทำด้วยความเคยชินแล้วเหมือนเหมือน เผลอหลับง่วงใช่ป่ะนั่นแหละ
สติ สำคัญ นั่นแหละครับนิดเดียวเท่านั้นแหละ อาจ จะแบบว่าปุ๊บไปนิด นึงอะไร อย่างเงี้ย
ก็ขอให้น้องหายไวๆนะคะ ไปดูกันต่อนะคะเตือนอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้เตือนกันบ่อยนะเพราะว่าฝน ตกถนนลื่น นะคะแล้วว่ารถก็คือว่าขับอยู่ดีๆเนี่ยจริงครับ
ถลับมาอีกเลนนึงอะ มันถลายมานะคะอ้าวไปดูเหตุการณ์กันค่ะ โอ้ยมันถลายออกมา
โอ้โหนี่เราขับของเรามาดีแล้วเราจะหลบยังไงอะพี่อาร์ม
มันเป็นอุบัติเหตุที่โอ้โหอันตรายมากเลยครับพี่
คนข้ามเข้ามาชนแบบเขาเรียกว่าเต็มจังเลยนะ
นะรถเขาเนี่ยถลายมาแล้ว
อ่าเสียหลักนะคะซึ่งฝนตกหนักถนนก็ลื่น
ยังไงก็อย่าประมาทนะคะซึ่งภาพเขาจับ ภาพไว้ได้เนี่ย
กล้องจากหน้ารถเนี่ยนะคะ บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดในขณะนั้นเนี่ย อืม
เขาเอามาโพสต์ไว้นะที่ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าเฮียขับรถ
จะเห็นว่ารถกระบะคันสีขาวนี่วิ่งอยู่อีกฝั่งเลยอะ
แล้วก็วิ่งมาตามปกติแต่ก็เสียหลักพุ่งมาชน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของ
การขับรถในช่วงนี้เพราะว่าฝนตกถนนลื่น
ล้อของเราดอกยางสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเตือนกันเป็นประจำจริงอย่าเพิ่งเบื่อนะ
ลดความเร็วฝนตกให้ลดความเร็วลง ใช่
มันจะช่วยได้จริงถ้าเกิดว่าเกิดการผิดพลาดขึ้นมานะครับ

เพจเฮียขับรถค่ะเดี๋ยวต้องไปตามเฮียแล้วแหละ

ตกใจจริงกับเหตุการณ์นี้อุบัติเหตุฮะ
เรื่องของเรื่องรถรถกระบะเหมือนโดนสะกิดท้าย

สุดแล้วแซงรถเก๋งคันนี้ไปแล้วสักพักคุณได้ยินเสียงกรึก แล้วเขาก็ร้องเฮ้ย แล้วรถกระบะก็หมุนเคว้ง ผมก็ยังไม่ได้มาปรักปรำใครนะแต่ถ้า ถามว่าเราเดานะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากอะไร แน่นอน ค่ะอ่าอ่า หมุนเลยเนี่ยหมุนเลย ค่ะ ค่ะ
มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างมาสะกิดหรือชนท้ายรถกระบะคันนี้อย่างแรงต้องชนท้ายด้วยนะสะกิดจากด้านข้าง
ก็ไม่ได้บอกว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่เพียงแต่ถ้า คาดเดาเท่านั้นเองอาจจะเกิดจากเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นก็มาฝากเตือนกันนะฮะใน อ้อ
เรื่องของการใช้รถใช้ถนนมันต้องระ
วังทุกวินาทีจริงๆ หรือว่าแซงมาแซงมาอย่างนี้พี่อาร์มแล้วแล้วแซงไม่พ้นแล้วเข้ามาแล้วก็สะกิด ท้ายก็เป็นไปได้ นะคะอะยังไงก็ยังย้ำอยู่เสมอนะคะอืมก็ เป็นไปได้เหมือนกัน อืม
ระมัดระวังนะคะระมัดระวัง
ไปกันต่อที่บ้านคุณชนะนะคะที่พิศนุโลก บ้านผมพิศนุโลก

แหมได้ยินบ้านตัวเองแล้วยิ้มแฉ่งเลย

สาวขับเก๋งพาครอบครัวไปทำบุญนะคะ
แต่ว่าระหว่างเดินทางกลับเนี่ยถูกรถหกล้อนะคะ
เสียหลักเข้ามาพุ่งชนนะคะอ้าว
บาดเจ็บไปห้าคนเลยล่ะค่ะ
เนี่ยกล้องวงจรปิดเขาจับภาพรถหกล้อที่ขับมาบนถนนได้นะคะ
ก่อนที่จะเสียหลักพุ่งชนท้ายรถเก่งที่ขับอยู่ด้านหน้าเนี่ย

ก่อนที่รถหกล้อก็พลิกคว่ำถลายไปเหมือนกัน นะคะ ครับ
ซึ่งเหตุเกิดที่บริเวณ
ทางเลี้ยวเข้าโรงเรียนธีรธาดานะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกรู้จัก ใช่ไหมตรงนี้ ครับ
แถวหมู่สามตะบนสมแข อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก ค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะ พบรถหกล้อ ทะเบียน แปดหนึ่งสามสองเจ็ดหนึ่ง พิษณุโลกนะคะ
มีนายพัชระวงคงคำอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับ
แล้วก็มีผู้โดยสารมาด้วยสองคนนะ
นี่บาดเจ็บทั้งสามคนเลยทางด้านรถหกล้อ
ส่วนบริเวณทางเข้าโรงเรียนธีรธดานี่มีรถเก๋งคันนี้แหละ
ทะเบียนกไก่พพหนึ่งสามเจ็ดสี่พิศนุโลก
ฝนดูสภาพ สภาพแบบว่าเยินมากๆเลยนะคะ
ท้ายรถถูกชนเนี่ยยุบจนถึงห้องโดยสารเลย
อันนี้อันตราย อันตรายมากกระจกนี้แตกกระจายเลยนะคะ
นางสาวสาลินีวิมลรัฐอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับ นะ ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเขากำลังพาแม่พี่สาวแล้วก็ยายรวมห้าคนนะ
กลับบ้าน อยู่ที่ภายในซอยโรงเรียนธีรธาดาเนี่ย

นั่นหมายความว่าอีกนิดเดียวจะถึงบ้านอยู่แล้ว
กำลังจะถึงบ้านแล้วนะคะก็มาได้รับอุบัติเหตุแบบนี้
ซึ่งทุกคนบาดเจ็บ
โอ้ทั้งห้าคนที่มาในรถเก่งคันนี้
บาดเจ็บทั้งคันเลยโดยเฉพาะคุณยายหายปลาร้าหักแล้วก็ศีรษะแตกนะคะ

สูงอายุด้านคนขับรถบรรทุกเนี่ยก็ยังอยู่ในอาการตื่นตกใจอยู่เลย

บอกว่ากำลังจะขับรถกลับคลังสินค้า
ซึ่งหลังจากส่งของให้ลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ขับมาดีๆแล้วอยู่ๆก็
รถกระบะที่ขับอยู่ด้านหน้านะเขาเบรกกระทันหัน

อ่า อันนี้เขาบอกนะ ครับ
เนื่องจากรถเก๋งคันคู่กรณีเนี่ย
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายกำลังจะเข้าซอย
ก็คือคันที่เกิดอุบัติเหตุเนาะ
คือเหมือนกับว่าเขาไปเจอรถกระบะที่แบบว่าเปลี่ยนเลนมากระทันหัน
แต่ไอ้รถกระบาดที่เปลี่ยนเลนกระทันหันเขาก็บอกอีกว่าเป็นเพราะรถเก๋งนั่นแหละที่เหมือนกับว่าเลี้ยวจะเข้าซอย
เขาก็เลยหักพวงมาลัยหลบรถกระบะ
แต่รถก็ยังเสียหลักคือหักหลบแล้วนะ
แล้วเสียหลักปีนขึ้นเกาะกลางถนนแล้วก็สุดท้ายหักกลับมาชนรถเก๋งอย่างแรงแบบนี้
คือคำให้การของคนขับรถ ขนส่งคันนี้นะ
ซึ่งเขาบอกว่ารถกระบะก็ขับต่อไปนะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร
เพราะรถกระบะอ้าวไม่ได้โดนชนกับเขาด้วย ใช่
แต่อย่างนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่ามีเหตุการณ์จากรถคันอื่นด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาจะไปดูจากกล้องวงจรปิดอีกที
แล้วถ้าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะไปตามตัวมา

มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมรู้หรือยังนี่
พี่ฝนนี่ชอบจริงเลยเดี๋ยวพี่เต้นท่าอะไร
ถึงพูดถึงน้องลิซ่าลิซ่าแบ็คพิ้งที่เขาดังเลยล่ะ
แล้วทานอะไรก็เป็นกระแสหมดครั้งก่อนก็ลูกชิ้น

มาครั้งนี้โรตีสายไหมคุณคุณกักตุลหรือยัง
จะหาซื้อไม่ได้แล้วนะ
นี่ที่ผมเท้า ความ ลูก ชิ้นยืนกินย้อนย้อนกันนิดนึง ลูกชิ้น
ที่กลายเป็นที่โด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน
ถ้ากลับมาบุรีรำเธอจะต้องกินลูกชิ้นยืนกินทุกครั้งเลย

ถูกครับตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมีเท่าไหร่ก็ขายเกลี้ยง
น้องเขาไม่ได้โชว์หน้านะแค่โชว์พับโรตีสายไหมแล้วก็บอกว่าช

โรตีสายใหม่นะจ๊ะใช่โอ้ยังมีอย่างอื่นขึ้นมาด้วยเนอะเอางี้ละกันคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจอ่ะค่ะเพราะฉะนั้นทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตลงพื้นที่ไปดูหน่อยตรงนี้แหละที่ผมบอกจุดที่เขาขายโรตีกันเยอะน่าชื่นใจผมไม่กล้าบอกหรอกว่าร้านไหนอร่อยบ้าง
โอ้โห บอกเลยว่ายอดขายตอนนี้ดีขึ้นนะพ่อค้าแม่ค้าเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะ ดีจังเลยแล้วพร้อมบอกพร้อมกันเลยว่าถ้าลิซ่าแบ็คพิงค์มาอยุธยา จะให้ทานฟรีเลย กินแบบไม่อั้น้ เลยเป็นการขอบคุณจากใจจากแม่ค้าพ่อครับ ค่ะ โอ อ่าเดี๋ยวฝนจะลงเดี๋ยวฝนจะลงภาพว่าฝนชอบกินขนมถ้วย เออที นี้
จะมีใครกินกับเราไหม ขนม ถ้วย ขนม ถ้วยก๋วยเตี๋ยวเรือ เขาจะมีแบบว่าวางไว้ให้กินก่อนที่ก๋วยเตี๋ยวเรือจะมาไง ทำได้ แต่ก็ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้ว พี่ฝนใช่ไหม ผมว่าเราเราทำได้อย่าไปคิดว่ามันจะต้องดังจะต้องเปรี้ยงป้างเหมือนน้องลิซ่าแต่เราช่วยกันคนละไม้คนละมือ เป็นประชาสัมพันธ์ให้หลายๆคนจะได้มาดูแล้วก็อยากจะทานนะ ครับ อืม ใช่ ค่ะใช่ ค่ะอะเดี๋ยวเรามาดูความน่ารักของเด็กๆกันบ้างพี่อาร์ม มีอะไร บ้าง ดีเลยฮะเพราะ ฉะนั้นไปดูกันหน่อยความน่ารักของน้องๆหนูๆมีให้ได้ดูหลายอย่างโดย

แม่ค้าตัวน้อยแล้วดู

คือหยิบมาอย่างเดียวนะ อย่างเดียวนะ แต่คิดเยอะมาก อย่างเดียวนะแต่คิดตังค์เยอะเลย
ตึบตับตึบตับแล้ว สิบบาท สรุปแล้ว
โอ้ยลูก นี่ถ้าแม่ไม่ตั้งกล้องวงจรปิดแม่ก็จะไม่รู้ว่าไอ้แม่ขาดทุนเพราะอะไรนะ
แล้วรู้ไหม ผมลองคิดจินตนาการขำดูนะถ้าน้องคนนี้ขายทุกวัน
โอ้โห ของในร้านนี้ขายหมดเกลี้ยงไวมากนะ ที่ เกลี้ยงแต่
บาทค่ะ สิบบาทค่ะ น่ารักมากเลยลูก
ค่อยฝึกถึงก็ทำไปเรื่อยคำว่าเดี๋ยวน้องเขาชำนาญ
ค่อยๆฝึกค่อยๆบวกกันไป นะคะ จริง
ร้องไห้หนักมากเพราะว่าปวดขาเขาไปช่วยพ่อดำนา

ใส่มันปวดแห้งบ่ใส่มันปวดหมองใดสี่เบิ้งมันไปถืออีหยัง
ผู้ใด แม่น้ำหน้ากับ
อีพ่อให้ซื้อขนมให้บ่ครับ

ฮะ โอ้ซื้อให้หลายบาทอยู่บ่
ลา

ก็คือหนูประมาณนั้นถ้าถ้าเป็นบักหลาก็คือหนูผู้ชาย

ลาก็เป็นเด็กผู้หญิงไงคะ ใช่ แต่น้องเขาไปทำอะไร

ดำนามาเหรอไอ้หนู แล้วแล้วครูถามบอก ไปดำนา

พ่อซื้อขนมให้กิน แล้วซื้อให้เยอะไหม ซื้อหลายก็ซื้อให้เยอะอยู่ พ่อซื้อขนมให้ไหมชื่ออยู่ ชื่อหลายอยู่
คือบ่นไง บ่น เออปวดขาปวดขาโอ้ขอบคุณคลิปความน่ารักน่ารัก อาเจ็บขา
จาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าหญิงนุ้ยสี่แปดนะคะ เรื่องของเรื่องเปิดเทอมแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้ดูบรรยากาศจริงๆระหว่างคุณครูกับนักเรียนเขามี
ความน่ารักอยู่นักเรียนฮะรอคุณครูที่จะมาสอนใช่ไหม
ในระหว่างที่รอครูก็สนุกกับเพื่อนแน่นอนฮะเมื่อครูมามันก็จะมีความฮาแบบนี้แหละครับ

ทำเลยทำเลยเดี๋ยวเราดูต้นทางให้
รับรองครูมาเดี๋ยวเราบอก

ปะโถขึ้นมาแล้วนะ
ผมเดาเอานะสมัยนี้ยุคนี้ไมค์เนี่ยก็คงจะให้คุณครูสำหรับในการพูดสอน
แล้วน้องเขาดันไปเล่นโอ้โหไปเล่นอุปกรณ์คุณครูเดี๋ยวโดนตีหรอก
ก็น่าจะแสบน่าดูนะคนนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะฮะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
อ้าวมากันต่อเลยนะคะปกติเนี่ยถ้าทานส้มตำแซ่บๆอะคุณชนะพริกกี่เม็ด
ผมว่าสัก สามสี่ เม็ดก็พอแล้ว เหรอ?โอ้ยอย่างนั้นไม่แซ่บ
ต้องร้านนี้เลยอุดรบ้านฝนเลยนะคะ กินทีเขาบอกว่าเผ็ดสลบ
โอ้โห อืมไป
อันนี้ทำอะไรอะคะพี่ อันนี้ตั้งอย่างนี่
เผ็ดสลบ เผ็ดสลบสลบตั้งแต่ยังไม่ได้กิน
พี่ฝน มันก็เกินไป เป็นไงเป็นไง
เนี่ยไม่เห็นเส้นมะละกอเลยเห็นไหม
มันไม่ใช่ตำมะละกอแล้วนี่มันตำพริก
ตำพริกอ่าต้องบอกเลยนะคะว่าแค่เห็นก็สลบแล้ว

จะบอกเลยนะว่าอันนี้กินสบายปากลำบากเลยนะ
ลำบาก ตอนระบายนี่แหละ
โอ้โห ร้านนี้พิกัดอยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

บ้านพี่ฝนเองชื่อร้านเจ๊ไก่นะคะ
แล้วก็มีเมนูแบบว่าหลากหลายอะนะ
แต่ถ้าใครจะไปกินนะคะ แนะนำเลยว่าหาอะไรแบบหนักๆรองท้องก่อน

อย่างเช่นหินหรือว่าท่อนไม้ อะไร อย่างเงี้ ยค่ะ เออ โอ้ ใช่มันก็จะได้หนักพอสมควรว้าย พี่
ฝนไม่ใช่หาอย่างนั้นลองท้องทานขนมข้าวเหนียวหรือทานอะไรลงไปก่อนอย่าปล่อยให้ท้องว่าง ได้แล้วค่ะ
ท้าทายก็ลองดูค่ะเจ๊ไก่อุดรธานีค่ะ

คุณผู้ชมฮะวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาไม่อยากให้พลาดนะครับ
กับรายการรถมหาสนุกครับ
วันนี้เราจะยกคนความมันไปที่จังหวัดราชบุรี
นำทีมมาโดยคุณจตุรงค์มกจกเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้โจ๊กโซคู
มาสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะความสนุกพร้อมตามหาบุคคลปริศนาว่า
ใครคือคนเชิดหนังใหญ่ตัวจริง
มาให้ท้าทายกันอีกว่าใครเจ๋งจริง
ทายถูกก็รับรางวัลจากทางรายการไปเลย

อย่าลืมติดตามนะฮะในทุกวันเสาร์เวลาสิบแปดนาฬิกาจนถึงสิบเก้านาฬิกา

รายการรถมหาสนุกทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาอีกแล้วนะคะ

พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในคู่กัดสะบัดข่าววันมีวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วยนะ
จันทร์ถึงศุกร์สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็เสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะ
เดี๋ยวลาด้วยภาพนี้นะคะ ความน่ารักของน้องหมานะคะ พวกเราลาสองคนลาไปก่อนนะ

คุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ